แต่ว่าที่ปฐุมธานีเนี่ยมีคุณลุงคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปี
เมื่อคืนนี้ถูกแทงถูกแทงจนสาหัสเลย
วิ่งร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน

ยังไม่รู้ว่าใครแทงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

มีภาพช่วงนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย

เดี๋ยวไปดูนะครับ พี่คนนี้เขาเข้ามาแล้วก็พยายาม ช่วยเหลือคน เบื้องต้นนะครับ มีสองคน อีกคนหนึ่ง มี ที่นิ้วก็จะมีการวัดชีพ
นี่ฮะสลบอยู่ริมทางเท้าเลยครับ

คนที่ถูกแทงชื่อในเที่ยงพักดีรัฐ

ถูกแทงด้วยมีดเข้าไปที่ท้องด้านซ้าย
กับหน้าอกหลายแผลฮะเป็นสิบแผลครับ

วนคลางเจ็บปวดแล้วก็สลบไปนะครับ

หมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปี
รังสิตปฐุมธานีสิบสองซอยสามนะฮะ
ในพื้นที่ธัญบุรีปฐุมธานี
คนที่บาดเจ็บไม่สวมเสื้อนะฮะ
ใส่กางเกงขาสั้นเป็นแบบบ็อกเซอร์นะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีไปแล้วนะครับ

วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ไปแถวจุดเกิดเหตุนะครับ
ซอยรังสิตปฐุมธานีสิบสองซอยสาม
มีชาวบ้านบอกว่าเขาเห็นว่าคนที่ทำร้าย ในเที่ยงเนี่ย
เป็นผู้ชายคนหนึ่งรู้แต่ว่าชื่อในโจ๊ก

จำหมายเลขทะเบียน ได้อ่าบอกกับตำรวจไปแล้วนะครับอ่า
โจ๊กเนี่ยเอามีดไล่แทงในเที่ยงจนบาดเจ็บ
ระหว่างเกิดเหตุลูกชายของคนที่
เห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปห้ามแล้วคนร้ายเอามีดเนี่ยแทงเข้าไป

ส่วนในเที่ยงก็วิ่งออกมาเห็นเลือดเต็มร่างกาย
ในเที่ยงวิ่งหนีไปไกลสักสามร้อยเมตร
ไปขอความช่วยเหลือกับคนที่อยู่แถวหน้าปากซอย

บุกเข้าไปในบ้านเขามีเรื่องกันมาก่อน
มีร้านขายโทรศัพท์มือถือร้านหนึ่งนะครับ

แล้วก็พนักงานที่ร้านก็เข้าไปช่วย

เขามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เป็นช่วงเมื่อคืนนี้ที่ในเที่ยงคนเจ็บ

มีคนที่เขาเห็นบอกว่าตอนแรกนึกว่าเลี้ยงปีใหม่
หรือว่าแบบเล่นสาดสีสีแดงอะไรกัน

เดินแบบเหมือนกุมท้องไปเลยอะ

ซึ่งพนักงานที่ร้านมือถือร้านนี้

แล้วให้เราดูเนี่ยบอกว่าสามทุ่มครับเมื่อคืนนี้กำลังเอาของเข้าร้านกัน
เจ้าของร้านด้วยนะครับก็อยู่ด้วยผู้ชายอย่างที่ท่านเห็นฮะไม่สวมเสื้อใส่กางเกงขาสั้น
ตัวเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดเดินผ่านไปนะครับ คือพอเดินผ่านไปแล้วเขาก็เริ่มมองกันเพราะว่าผิดสังเกตนะฮะ
แล้วก็เห็นคนเจ็บเริ่มร้องให้คนช่วยเจ้าของร้านมือถือก็เลยวิ่งไปหาเอากระดาษทิชชู่กับเสื้อสองตัวไปช่วยซับเลือดแล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ตอนที่เข้าไปช่วยในเที่ยงยังพอพูดได้ก็บอกแค่ว่าให้ช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อยเพราะว่าเขาถูกแทง
ต็มผมคิดว่าน้ำแดงที่แรกแต่เจ๊เขาก็มองไปอีกทีเขาก็เรียกผมอะเรียกพี่ดาวเขาเลือดเต็ม
แบบว่าปาร์ตี้ปีใหม่อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

พอนั่งเสร็จก็เลือดมันเยอะไง
ข้างหน้านี้เต็มเต็มหมดเลย

เขายังพูดได้ให้พาไปโรงพยาบาล

มาเช็ดหน่อยเราก็มาเช็ดชู่

สองตัว ก็เอาไปซัก
ก่อนหน้านั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกับใครอะนะ

เหมือนกับนอนไม่นอนก็นั่งกินเหล้ากันหรือเปล่า

แค่เสื้อแล้วก็ใส่กางเกงตัวเดียว

เห็นเหตุการณ์นะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ

ที่คุณศักดิ์สิทธิ์ไปเจอมาเพื่อนบ้านเนี่ย

มาอยู่ในซอยได้สี่ห้าวันเองนะครับ

ข้างหลังหลายแผลข้างหน้าด้วย

แต่ไม่รู้ว่าเขาทำงานอะไรที่ไหนยังไง
คดีนี้ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร

ว่าคนร้ายเป็นใครตอนนี้ก็ไปได้
ภาพต่างที่เป็นหลักฐานแล้วนะครับ

คนที่เห็นเหตุการณ์เอามาเป็นข้อมูล

ยังถามอะไรมากไม่ได้นะฮะ

นอกจากบาดเจ็บแล้วก็เมาด้วย

รอยเลือดยังอยู่เลยเดี๋ยวต้องรอให้ลุงเที่ยง
อาการดีขึ้นก่อนแล้วก็หายเมาก่อน

เหมือนไม่เจ็บอะอาจจะยังเมาอยู่ไม่ทันรู้สึก